คนที่ลงทะเบียนมาปั่นอุ่นไอรักครั้งนี้ต้องยอมรับว่าเยอะจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคมนาคม
เขาก็เลยจัดเรื่องของรถที่จะโดยสารให้ฟรี

เริ่มดูกันที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

ได้มีการยกเว้นค่าโดยสารให้ประชาชนที่นำจักรยานหนึ่งคัน
ต่อหนึ่งคนมาใช้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

มีการยกเว้นค่าจอดรถให้ตั้งแต่เวลาตี๕
ไปจนถึงเวลาตีหนึ่งของอีกวันหนึ่งด้วยนะคะ
ก็จะยกเว้นค่าโดยสารให้แก่คนที่สวมเสื้อพระราชทานกิจกรรม
สามารถโดยสารฟรีทุกสถานีตั้งแต่ หกโมงเช้าที่ผ่านมา

เช่นเดียวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารอฟทนะคะ
ซึ่งก็จะพ่วงกับขบวนรถที่เดินประจำ
เฉพาะขบวนรถที่กำหนดทั้งสายเหนือสายตะวันออกแล้วก็สายใต้

ในส่วนของขอสมกนายประยูนช่วยแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การ
รักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.
บอกว่าจะจัดรถโดยสารให้บริการฟรีค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไปร่วมกิจกรรม
แบ่งเป็นจัดรถเฉพาะกิจให้บริการฟรีจำนวน สี่ เส้นทาง
ได้แก่เส้นทางที่ หนึ่ง สถานีขนส่งจตุจักร
เส้นทางที่สองนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เส้นทางที่สาม สถานีรถไฟหัวลำโพง
แล้วก็เส้นทางที่สี่คือสนามสุพัชลาศัยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังจัดรถชัตเทิลบัสรับส่งจากจุดจอดจุดส่งอีก สิบเอ็ด เส้นทางด้วย เช่น
ถ้าต้นทางเนี่ยทั้ง สิบห้า จุดนะคุณผู้ชมคะ รถคันแรกจะออกในเวลา เจ็ด นาฬิกา
แล้วก็คันสุดท้ายจะออกเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ส่วนถ้าปลายทางซึ่งเป็นพื้นที่จัดงานให้บริการเดินรถจนกว่า
จะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด โดยจะออกทุกๆสิบนาที
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่นะคะก็สามารถไปตามเวลาที่ระบุไว้ได้นะ
มาดูฝากฝั่งของกรมเจ้าท่านะครับมีการออกประกาศกำหนดให้
เป็นพื้นที่ควบคุมการเดินเรือเฉพาะคราวจนกว่าจะแล้วเสร็จ
ขณะเดียวกันก็มีการจัดบริการเรือให้บริการรับส่งประชาชนฟรี
ในส่วนของเรือข้ามฟากจากท่ามเรือท่าช้างท่ามเรือวังหลัง

ส่วนบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาก็ให้บริการเรือโดยสาร
และเรือขนส่งรถจักรยานสองลำให้บริการฟรีด้วยนะครับ
ตั้งแต่ท่ามเรือนนทบุรีท่ามเรือวัดราชสิงขรไปกลับก็ถึงสามทุ่มเช่นเดียวกัน
ทีนี้มาดูในส่วนของกรมการขนส่งทางบกกันหน่อยนะคะ
ก็ได้มีการจัดผู้ตรวจการลงพื้นที่อำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวนะคะ
โดยจัดที่บริเวณโดยรอบพระราณพระราชวังดุสิต
ตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปจนถึง สิบเก้า มกราคม หกสอง
และประจำจุดบริการรับส่งประชาชน สี่ จุดได้แก่
ทางเข้าออกสนามเสือป่าประตูธนาคารทหารไทย
หน้ากองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
หน้าวัดเบนจมบพิษและแยกสวนมิสักวัน
โดยประสานสากรแท็กซี่ค่ะให้จัดเตรียมรถแท็กซี่
เพื่อรับผู้โดยสารเดินทางต่อไปยังจุดต่างให้เพียงพอ
แล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการเดินทาง
บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
สนามสุพัชลาศัยแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าจตุจักรด้วยนะคะ

แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมงานปั่นอุ่นไอรักกันนะคะ